กับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐ

วันนี้ค่ะนำเสนอร้านนี้เลยค่ะ
ร้านนี้ก็คือห้อยจ้อปู

มาอีกแล้วจ้อปูลูกโตอวบแน่น
ปรับโฉมใหม่อร่อยยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็มาด้วยแพ็คเกจถุงซิลแบบใหม่
รักษาความเย็นได้ดีเยี่ยม อย่างนี้ถือว่าดีนะ
รักษาคุณภาพส่งไปไหนก็ได้แล้วก็ขายทั่วประเทศนะคะ
แล้วนอกจากห้อยจอแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีอาหารเหนืออื่นๆให้เลือกรับประทานกันอีกด้วย
สนใจเข้าไปดูรายละเอียดและสั่งซื้อกันได้นะคะตามข้อมูลหน้าจอนี้ได้เลย
ถ่ายรูปกันเอาไว้แล้วกันนะหนึ่งสองสาม
ส่วนใครที่จดไม่ทันอยากจะสั่งมาทานหรืออยากจะให้พวกเราช่วยโปรโมทนะคะ